ก็แน่นอนว่าความเป็นห่วงก็มีมาถึง
ภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะ
แต่ที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือภรรยากับลูกนี่แหละนะ
คุณลีเดียนะฮะลีเดียสลันรัฐ
นักร้องนักแสดงชื่อดังนะครับ
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็ยืนยันว่ามีอาการจริง
แล้วก็อธิบายเอาไว้นะครับบอกว่าอาการแรกของเธอก็คือคัดจมูก
ไอแห้งไม่มีเสมหะ มีไข้อยู่ที่ สามสิบแปด นะฮะทั้งหมดเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นคือคืนวันที่ สิบสาม
แล้วก็ตลอดทั้งวันวันที่สิบสี่ก็หลังจากที่แมททิวตรวจพบ
เพราะที่ผ่านมาอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้ออกไปไหน
ผลการตรวจออกมาแล้วก็คือไม่พบเชื้อนะฮะโอ้โหนี่โชคดีนะครับ
เพราะว่าแพทย์บอกว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นต้องไปตรวจนะ
อาจจะเป็นเรื่องกระบวนการของระบบร่างกายอะไรตรงนี้นะครับ
ตอนนี้ ถ้าเกิดเด็กไปตรวจเนี่ยบางทีกลายเป็นว่า จะไปรับเชื้อจากคนข้างนอกมากกว่า
อาจจะต้องรอว่าเออถ้าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับ
ลูกทั้งสองคนตอนนี้อาการปกตินะฮะยังร่าเริงใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นห่วงลูกสองคนของแมททิวกับลีเดียอันนี้สบายใจได้
ณขณะนี้ลีเดียบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องตั้งสติให้ดีที่สุด
ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ต้องรับมือและสู้ต่อไป
แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการร่ำลาครอบครัวและลูก
ก็ต้องให้ลูกทั้งสองคนก็อยู่กับครอบครัว

ก็ญาติพี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะฮะ
เพราะว่าพ่อแม่ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะรีบกลับมา
ก็เขียนข้อความบอกว่าคือจะร้องไห้ก็ร้องไม่ได้
เพราะในน้ำตามันมีสารคัดหลังไง
ก่อนที่จะตรวจพบว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้า
ท่านผู้ชมครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะ
หนึ่งสิบมีนาคมนะฮะก็ไปออกรายการต่างจนถึงนู่นอะนะสิบหกมีนาคมนะครับ
บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบ ห้า ปีนะห้าปีแล้วนะครับ
เขาก็เหมือนกับโพสต์ข้อความถึงลีเดียภรรยานะครับ
บอกว่าใครจะไปคิดว่าในวันนี้เราต่างต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกันทั้งคู่
ถึงแม้จะอยู่ห่างไม่ไกลกันนักแต่มันก็เหมือนอยู่คนละโลกนะ
แล้วก็จะรอวันที่จะได้กลับไปอยู่พร้อมกันพร้อมหน้าครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะฮะก็ต้องสู้ไปด้วยกัน ครับ ใช่ค่ะ